ช่วงเย็นวันนี้นะคะช้างศึกทีมชาติไทยค่ะมีโปรแกรมที่จะลงแข่งขันฟุตบอลอาเซียนคัพ
ที่สามในรอบแบ่งกลุ่มเจอกับฟิลิปปินส์ค่ะ
ซึ่งเฮดโค้ชทีมชาติไทยนะคะอย่างมิรานรายวัชก็บอกว่าพร้อมที่จะดวลแท็กติกกับสเวนโกรันเอริกสันกุนซือของฟิลิปปินส์ค่ะ
ถือเป็นโค้ชที่มีประสบการณ์สูงแล้วก็มีแนวทางการเล่นที่เน้นผลการแข่งขันเหมือนกัน
แต่ก็รู้แท็กติกเป็นอย่างดีนะคะแล้วก็หวังว่าไทยจะได้ผลการแข่งขันที่ดีกลับบ้านค่ะ
ก็ออกมาบอกนะคะว่าทีมที่ชนะอาจจะได้เข้าสู่รอบรองชนะเลิศแล้วก็เป็นแชมป์กลุ่มด้วย
ซึ่งไทยเป็นทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในกลุ่มรวมถึงออกสตาร์ทได้อย่างยอดเยี่ยมค่ะ
ยิงไปแล้วสิบเอ็ดประตูเสียเพียงแค่สองลูกในสองนัดแรกนะคะ
แต่อย่างไรก็ตามถ้าเกิดว่าฟิลิปปินส์เล่นได้ดีก็มีโอกาสชนะเช่นเดียวกันค่ะ
สถิติที่น่าสนใจของการเจอกันของไทยและฟิลิปปินส
ก็คือไทยไม่เคยแพ้ฟิลิปปินส์ในรายการนี้เลยนะคะ
นัดที่ผ่านมาไทยชนะได้ถึงแปดนัดด้วยกันค่ะ
เกมล่าสุดก็บุกไปชนะ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ในรอบแบ่งกลุ่มปี สองพันสิบ
แต่หนึ่งครั้งที่เสมอกันนะคะเกิดขึ้นในรอบรองชนะเลิศนัดแรกเมื่อปี สองพัน
ซึ่งในเกมนั้นนะคะอดิศักดิ์ไกรษรค่ะโดนใบแดงไล่ออกจากสนามจากการไปเอาคืนอามานี่อากินาโด
ทั้งที่เจ้ากอล์ฟถูกเล่นนอกเกณฑ์ก่อน แต่ว่าผู้ตัดสินไม่ทันได้เห็น และอดิศักดิ์ที่ยิงไปแล้ว เจ็ด ประตูในปีนี้ก็บอกนะคะว่าณตอนนั้นตัวเขาเองก็ยังขาดประสบการณ์ค่ะ แต่ว่าตอนนี้มีบทเรียน
แล้วนะคะและเกมนี้ที่เจอกับฟิลิปปินส์แม้ว่าจะเจอการเข้าบอลหนักก็คิดว่าจะสามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ดีกว่าเดิม
และจะทำเต็มที่เพื่อเก็บชัยชนะกลับบ้านให้ได้ค่ะ
โดยเกมระหว่างทีมชาติไทยที่จะบุกไปเยือนฟิลิปปินส์นะคะจะแข่งขันในวันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทยค่ะ
โดยณตอนนี้นะคะทั้งสองทีมมีหกคะแนนเท่ากันจากสองนัด
แต่ว่าไทยเป็นทีมนำของกลุ่มนะคะเพราะว่ามีประตูได้เสียที่ดีกว่าอยู่เจ็ดลูกด้วยกันค่ะ